เรื่องของเจ้าสัวเปรมชัย
เขาบอกว่ายิ่งสาวยิ่งเป็นประเด็นนะครับ

หัวหน้าชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือ

มีรีสอร์ทที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย

และกำลังส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

ชื่อว่ารังเย็นรีสอร์ท

และอำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่เข้าไปก็พบเห็นตกใจ
ผู้สื่อข่าวเข้าไปก็พบเห็นตกใจ

และแถมมีอ่างเก็บน้ำด้วยอะ

ญ่โตมโหลานเลยนะครับ
เพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้มีพื้นที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ

มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อย่างที่เห็น
บ้านพักตั้งตรงานอยู่บนเนินเขาคุ้งน้ำ
มีอาคารห้องพักรีสอร์ทสองอาคาร

มีจำนวนห้องถึงหกสิบหกห้อง
และสำนักงานมีอีกร่วมกว่าสิบหลังนะครับ
ก็ต้องไปตรวจไปสอบดูว่า
พื้นที่ที่ดินตรงนี้เนี่ย

เจ้าของหรือใครถือกรรมสิทธิ์นะครับ
เมื่อวานนี้เข้าไปหมดเลยนะคุณ
ทั้งทางด้านของกรมป่าไม้
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทั้งทางด้านของ กรมที่ดินที่จังหวัดเลยนะครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นี้นะครับ
รวมถึงฝ่ายปกครองก็เข้าไปด้วย
โดยไปพบนะฮะว่าผู้ที่ถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินนี้

ผู้ที่ถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินแห่งนี้
อกจากจะมีชื่อของนายเปรมชัยแล้ว
ยังมีชื่อของคนอื่นอีกด้วยนะครับยังมีชื่อ
ประกอบไปด้วย ห้า คนด้วยกันนะคะสำหรับรายชื่อทั้งหมดนี้นะคะ
ก็คนแรกคือนายชัยยุทธ์กรรณสูตร
นางพิไลจิตเริงพิทยา
นางนิจพรจรณจิต
นายเปรมชัยกรณสูตรก็คืออยู่ลำดับที่สี่
และห้านางออนเอมเทิดประวัติ
ทุนจดทะเบียนห้าร้อยล้านบาท

แล้วก็มีชื่อของนายชายุทธ์กรณสูตรบิดาของนายเปรมชัยเป็นประธานกรรมการ
แล้วก็ในบริษัทก็จะมีรายชื่อของผู้ถือหุ้นทั้ง ห้า คนเมื่อสักครู่นี้อยู่

ใช่ครับเท่ากับวังรังเย็นรีสอร์ทไม่ได้มีชื่อในนามของบุคคล
แต่เป็นชื่อในนามของบริษัท จดทะเบียนไว้นะครับ
ในส่วนของรังเย็นรีสอร์ทนั้น ถามว่าที่ดินตรงนี้มาจากไหนอย่างไร
ดินในพื้นที่แห่งนี้ก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านบุกรุกทำไร่
ต่อมามีการกว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านนำที่ดินไปออกเอกสารสิทธิ์นสสามก ค่ะ
แต่คำว่านศสามกคุณผู้ชมต้องฟังให้ดีเพราะมันมีความหมาย
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรมที่ดินมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นสสามก.

เพิกถอนกรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
รวมแล้วเอกสารสิทธิ์นสสามกที่ต้องเพิกถอน
มีประมาณ สามพัน ไร่
กรมที่ดินดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
เดือนตุลาคมนะฮะจนกระทั่งถึงปีสี่เจ็ดนี่แหละฮะ
ก็เพิกถอนออกมา สามพัน ไร่
แต่ปรากฏว่าที่ดินตรงจุดที่รังเย็นรีสอร์ทเนี่ย
จริงแล้วถ้าเพิกถอนนศสามกเสร็จ
ที่ดินตรงนั้นจะเท่ากับว่าเป็นที่ดินไม่มีบุคคลได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดิน

ก็คือไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของแล้วเพราะเพิกถอนไปแล้ว
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมถึงยังเป็นรังเย็นรีสอร์ทอยู่ได้ถึงทุกวันนี้

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งป่าไม้และสำนักงานที่ดินจังหวัดเลยเนี่ย
จะตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดของรังเย็นรีสอร์ทเร็วนี้
อย่างละเอียดรอบครอบเป็นหมื่นไร่นะคุณ
แต่ว่า สามพัน ไร่เป็นส่วนไหนอะไรพื้นที่ตรงไหนเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบเพราะว่ากลายเป็นป่าไปแล้วนะ สามพัน ไร่
และพื้นที่อื่นที่เหลือเนี่ย หักลบกลบหนี้ออกไปแล้วเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่ได้มาจากได้มายังไง
หรือว่าขออนุญาตป่าหรือไม่ ขออนุญาตการใช้ประโยชน์หรือไม่
ค่ะก็ต้องแบ่งเป็นสัดส่วนกันไปนะคะ
ฝั่งตะวันตกทางตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้

เมื่อวานี้ประชุมพนักงานสอบสวน
ใช้เวลาพูดคุยกันดูความคืบหน้าคดี
ตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาเบื้องต้น
ไปแล้วสี่ห้าวันได้อะไรมาบ้าง
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค

เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

จากเดิมเนี่ยเก้าบวกอีกสอง
ข้อหาใหม่คือทารุณกรรมสัตว
เพราะว่ามีหลักฐานที่ชี้ไปทางนั้น
ดัดแปลงอุปกรณ์เข้าเขตป่าสงวนไป

ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาวุธต่างนั่นเองนะคะ

ชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือก็ลงพื้นที่เหมือนกันค่ะ
ในจุดที่นายเปรมชัยเข้าไปตั้งแคมป์บอกต้องเข้าไปอีกทีนะ

เพื่อให้สำนวนคดีสมบูรณ์มากที่สุด

และไปตรวจสอบร้านค้าที่ลักลอบขายสัตว์ป่าด้วย
เพราะว่ามีการอ้างถึงว่าไปซื้อมาก่อน
เนื้อสัตว์ป่าที่เห็นเป็นการซื้อมาจากร้านนอกพื้นที่
คาดว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ

ตำรวจจะเข้าไปจุดเกิดเหตุอีกครั้ง

เป็นการจำลองเหตุการณ์การพักในป่าของนายเปรมชัยและก็พวก
ส่วนของการเดินทางการทำอาหารและการใช้ชีวิตในป่า
จะต้องไปตรวจสอบว่ามีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
ส่วนผู้ต้องหาที่บอกว่ามีกระแส

ตามพรมแดนทางธรรมชาตินี่นะคะ
ส่วนผู้ต้องหาจะอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
หากครบกำหนดฝากค้างศาลไม่มา
ถือว่าหนีคดีก็จะออกหมายจับกันไป
แต่เบื้องต้นข้อมูลน่าจะยังอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ส่วนการเรียกตัวนายนพดล
ที่จะมาให้ปากคำในฐานะพยาน

เชื่อว่านายนพดลจะเข้าให้ปากคำ
ตามหมายเรียกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

ด้านของนายวิทูลแย้มพรายทนายความนายเปรมชัยกรณสูตรผู้ต้องหาคดีลักลอบล่าสัตว์ป่า
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพียงสั้นนะครับว่า
ขณะนี้นายเปรมชัยยังอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เดินทางออกไปต่างประเทศอย่างที่เป็นข่าว
และนายเปรมชัยยังคงเดินทางไปตรวจงานที่ไซส์งานก่อสร้างทุกวัน
ไม่ได้มีความกังวลหรือว่าเครียดอะไร
และวางแนวทางในการต่อสู้คดีไว้แล้วนะครับ
โพสต์ข้อความเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมสัตว์ในทุ่งใหญ่ต้องไม่ตายฟรีครับ
กิจกรรมจะจัดขึ้นเย็นวันนี้ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
โดยบอกรูปแบบของกิจกรรมคือจะมีการร้องเพลง
จะมีการตั้งวงแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน
และที่สำคัญนะจะแจกหน้ากากเสือดำให้ผู้ร่วมงานใส่
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
และกลุ่มนักศึกษาอีกหลายสถาบันอย่างเช่นมหาวิทยาลัยพยาว
ก็นัดจัดกิจกรรมสวมหน้ากากเสือดำในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
มีประชาชนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนไปร่วมลงชื่อแล้วนะคุณ
ลงชื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ล่าสัตว์ในเขตอุทยาน
ต้องโปร่งใสและมีมาตรฐานแบบเดียวกันทุกคดี
มาดูถึงเรื่องของข้อกฎหมายกันบ้างไหมคุณ
เป็นความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งที่เป็นคนเขียนกฎหมายเลยนะ
ก็คือสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะ
ทางกรรมธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เตรียมแก้กฎหมายพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

อาจให้มีโทษจำคุกถึงสิบถึงประมาณยี่สิบปี

จะมีการเชิญนายวิเชียนและผอกาญจนามาให้ข้อมูลกับกรรมา

ก็จะต้องดูว่านายวิเชียนหัวหน้าวิเชียน
พอกาญจนาจะมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ซึ่งจะนำมาสู่การเพิ่มกฎหมายให้มีความรุนแรงนะคะ